กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเกมต่อชีวิตนะครับ
นี่คือโอกาสเดียวที่ครอบครัวของคุณแม่หยาดฝนนะครับ

เพื่อช่วยเหลือวิกฤตก็คือคุณยายแก้ว
ซึ่งป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล
อย่างที่บอกเอาไว้ครับว่าชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้
แต่วันนี้ครอบครัวของคุณแม่หยาดฝนร่วมแรงร่วมใจกัน
เพื่อจะกู้วิกฤตนี้ให้ได้นะครับ

เพื่อเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
ดูสิว่าครอบครัวของคุณแม่หยาดฝนจะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อ รับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกสี่ข้อ รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถ้าพร้อมแล้วผมขอเลือกเฉลยเรื่องการขายขยะที่คุณแม่หยาดฝนเป็นคนตอบเป็นข้อแรกนะครับ

ซึ่งคำตอบที่คุณแม่หยาดฝนเลือกตอบนั่นก็คือ สี่จุดสี่ กิโลกรัมนะครับ
เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าจะถูกหรือไม่
กิโลกรัมใช่หรือไม่นะครับ สี่จุดสี่ ไหม สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ ขอให้เป็น สี่จุดสี่ นะครับ
จุด ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับ
ชีวิต หนึ่งพัน บาท
ผมจะขอเลือกเฉลยคำตอบจากเรื่องของคุณยายแก้ว

ตาน้อม
คำถามที่มีอยู่ว่า
ตาน้อมอยู่กับคุณยายแก้วมาทั้งหมดกี่ปี

คุณตาน้อมเลือกตอบข้อที่สามนะครับ
ก็คือ ห้าสิบสี่ ปี
ถ้าถูกนะครับในข้อนี้รับ หนึ่งหมื่น บาททันทีนะครับ

เป็นความรักที่เหนียวแน่นจริงๆนะครับ
ยายเจอกับตามาตอนอายุยี่สิบห้า

รักกันมาห้าสิบสี่ปีแล้วจ้า
ถนอมฉันรักแกนะ

เพียงสองข้อเท่านั้นนะฮะที่เหลืออยู่นะครับ
เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าครอบครัวของคุณแม่หยาดฝน
จะสามารถต่อชีวิตได้ไหมในข้อนี้นะครับ
ผมจะขอเฉลยเรื่องจากจังหวัดเลยครับ
คำถามในข้อนี้นะครับมีอยู่ว่า
จากอำเภอเมืองจังหวัดเลยจนถึงอำเภอเมืองลบบุรี
โดยใช้เส้นทางหลวงที่ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มศักดิ์
มีระยะทางกี่กิโลเมตร
เก๋เลือกตอบข้อที่สี่นะครับ
นั่นก็คือ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร

ถูก

ถูก ถูก

คำตอบที่แท้จริงนั่นก็คือ

ถึงตอนนี้นะฮะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน

คำถามของเรื่องคอมพิวเตอร์มีอยู่ว่า
ตัวอักษรคู่ใดที่อยู่บนปุ่มคีย์บอร์ดเดียวกัน

น้องเท่ เลือกตัวเลือก

ซึ่งน้องเท่นะครับ ได้เลือกตอบ
ข้อสองนั่นก็คือนอหนูและนอเนน

มาลุ้นกันครับคำตอบนี้ก็คือ
ถูก ถูก ถูก

ถ้าถูกนี้นะครับได้เงินแสนนะครับ

พ่อน้องเท่ก็อาจจะได้เครื่องคอมเครื่องใหม่

คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่สี่นะครับคือพอพานและทอมนโทนะครับ ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราทำกันสุดความสามารถแล้วนะครับในครอบครัวของเราวันนี้เห็นด้วยความรักและความสามัคคีที่ครอบครัวนี้มีนะครับ เสียใจไหมลูกเท่ นะ
มันเสียใจ ที่ ได้มา อยู่เพื่อ เรา ก็ ดีใจแล้ว
เก๋อยากจะพูดอะไรเชิญเลยครับ
ถ้าแม่ดูรายการนี้อยู่ หนูบอกว่าหนูสู้เต็มที่
ถึงเราจะไม่ได้ถึงสี่ข้อเราได้สองข้อก็ถือว่าดีที่สุดแล้วแม่ที่ไม่ได้มาในรายการนี้ค่ะ
รายการเกมต่อชีวิต
ครอบครัวของคุณแม่หยาดฝนได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณแม่หยาดฝนมากนะครับ
ขอบคุณตาน้อมขอบคุณป้าเก๋และขอบคุณน้องเท่มากนะลูกนะ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคุณตาด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมกับคำถามสี่ข้อในเกมต่อชีวิต

ใจครับ ได้ตังค์ไปหมื่นหนึ่งรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้ตังค์ไปหมื่นเพื่อไปซื้อถังออกซิเจนให้กับแม่และลูกขอบ